รัฐบาลเองก็ไม่มีการตั้งฉายาให้สื่อไม่ได้ตั้งฉายาให้นะ
แต่สื่อมาพิจารณาการทำหน้าที่ของสื่อเอง
ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สื่อทำหน้าที่เป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็รัฐเกี่ยวข้องกับสื่ออย่างไรบ้าง
จนเกิดเป็นหัวข้อว่าเป็นปีแห่ง

เพราะว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
เผยแพร่รายงานสถานการณ์สื่อมวลชน

โดยเพราะว่ายังคงตกอยู่ในภาวะอึมครึม

โดยเฉพาะการทำงานยังอยู่ภายใต้ข้อจำกัด
ของประกาศคำสั่งอำนาจพิเศษตามมาตรา สี่สิบสี่
ตลอดจนท่าทีและทัศนคติของนายยกรัฐมนตรี
ที่มีต่อการทำงานของสื่อมวลชน

นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเหนื่อย
ที่วันนั้นจำได้ไหมฮะที่เข้าพบพลเอกเปรม
แล้วก็ผลเอกเปรมก็บอกว่าเหนื่อย

ก็ถือว่าเป็นการเสียสละและทำเพื่อความสุขของประชาชน
หลังจากนั้นนายกรมตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
นายกบอกว่าเหนื่อยอื่นไม่ค่อยเหนื่อย

จนกระทั่งปลายปีนายกก็ยังบ่นกับสื่อแบบนี้นะฮะ
นี่แหละฮะก็เลยเกิดเป็นการที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์

ท่าทีและทัศนคติของนายยกรัฐมนตรีที่มีต่อการทำงานของสื่อมวลชนมาโดยตลอด
ขณะเดียวกันรัฐก็มีความมุ่งหมายที่จะออกกฎหมายควบคุมและแทรกแซง

ถึงขั้นหัวหน้าคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว
แทรกแสงอำนาจของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
คำสั่งให้ขยายเวลาชำระค่าประมูลสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลออกไป
และขยายอายุการคืนคลื่นวิทยุของกองทัพหน่วยงานของรัฐออกไปอีก ห้า ปีล่าสุดนี้นะครับ
นอกจากนี้คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชน
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.
ยังได้ยกร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและก็มาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
โดยพบว่ามีแนวทางที่จะเปิดประตูให้นักการเมืองข้าราชการ
สามารถใช้อำนาจแทรกแซงควบคุมการทำหน้าที่ของนักข่าวมืออาชีพ
สภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติซึ่งมีอำนาจชี้ขาดให้ออก
เพิกถอนใบอนุญาตแก่ผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อมวลชนทุกแขนงในประเทศไทย
ตรงนี้ถูกวิภาควิจารณ์มากบอกว่าเป็นการคุมสื่อแบบเบ็ดเสร็จ
ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
แห่งประเทศไทยจึงประกาศจุดยืนขอคัดค้านทุกรูปแบบ
นี่ฮะพรบสื่อพรบสงฆ์ที่ถูกจับตามองในช่วงปลายปีนะครับ
โดยรายงานดังกล่าวยังย้ำว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่วงการสื่อมวลชน
กำลังเผชิญหน้ากับการปรับตัวรีดไขมันองค์กรของตัวเอง
โดยมีสาเหตุมาจากวิกฤตเศรษฐกิจและในปี สองพันห้าร้อย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต
ถือเป็นความสูญเสียและความวิปโยคอย่างใหญ่หลวงที่สุดของปวงชนชาวไทย
รวมถึงวงการสื่อสารมวลชนด้วยนะครับ
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยขอ
ยกสถานการณ์สื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เป็นปีแห่งรัฐซึมลึก

นี่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ
การทำหน้าที่ระหว่างสื่อกับรัฐบาลนั่นเองครับ